บางคนเนี่ยเวลาไหว้พระจุดทูบแล้วใช้วิธีการใช้ไฟแชคคุณจุดแล้วเอาไฟแชควางไว้ที่ชั้น
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าผู้หญิงคนนี้พอหลังจากจุดทูปเสร็จ
เอ่อพอทูบเนี่ยมันติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาวางไฟแช็คไว้แล้วเดี๋ยวมันเกิดอะไรต่อ
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันอันนี้น่ากลัวนะ
นี่ค่ะจังหวะนี้นะเธอจุดทูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ

อ่าหลังจากนั้นเธอก็ไปไหว้พระน่ะสะบัดธูปแล้วที่วงวงอยู่นั่นน่ะคือไฟแช็กวางอยู่นะคะ
คุณผู้ชมดูดีอย่าเพิ่งกระพริบตานะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเตือนภัยเลยแหละ
ระวังว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณได้
นี่ค่ะมันคล้อยหลังไม่นานเลยนะ

ไฟมันขึ้นมาก่อนแล้วมันก็บึ้มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
เนี่ยพี่ผู้ชายในบ้านนี้ต้องมาแล้วก็ต้องรีบดับไฟแบบนี้

แล้วดูสินี่คือโชคดีนะที่คนอยู่ตรงนั้นพอดี
คนอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยอะเนี่ยรีบมาช่วยดับไฟได้
แล้วเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะว่าจุดทูบไหว้พระด้วยไฟแชคต้องระวัง
ฉะนั้นอาจจะเป็นแบบในคลิปได้
นี่แล้วคิดดูนะถ้าสมมุติเกิดว่าจุดทูปเสร็จแล้ววางไฟแช็กเอาไว้
แล้วออกไปนอกบ้านไฟมันลุกพลึบมาแบบนี้แล้วใครจะดับ
นี่เขาเอามาให้ดูค่ะไฟแชคที่มันเกิดเหตุทีนี้คือทางเจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้ระบุไงว่า
มันเป็นไฟแชคที่ได้มาตรฐานไหมมีมาตรฐานมอกมีมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีพวกแบบไฟแชคราคาถูกจากจีนเอามาจำหน่ายเนี่ยอย่างนี้
คุณผู้ชมก็ต้องระวังด้วยอันนี้มันเป็นเรื่องเล็กก็จริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ
เพราะว่าคนที่เขาดูติ๊กต๊อกคลิปนี้ค่ะคนก็ไปถามเยอะมากเลยว่าโอ้ยเรื่องนี้น่ากลัว
แต่ผมว่าหลายท่านก็เอาที่จุดเอาไว้ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะ